หมาไม่หมู่ตรงไหนเอาปากกามาวงครับ
สังฆาภาก็ยังเอาพาดบา พาดบาว่า
นะโม รัตนวาจานอบน้อม นอบน้อมใจพร้อมยอม

ตัวเฮีย ตัวเงินตัวทอง
แล้วยังไงอะแล้วยังไงมันจะไปไหนอะพี่เบิร์ต

แต่น้องเปิดไม่ได้เป็นบริษัท

เชื่อหรือยังว่าดอมมันเข้าใจเรื่องของตัวเงินตัวทอง

ตัวเงินตัวทองนะคะวรนุษย์

เลขที่ของบริษัทเลขที่อะไรเหรอ

บอกสิคะใจดีมาก
เห็นเลขแล้วเข้าแอปเป่าตังค์เลย